มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันต่อนะคะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าคือรอดตายอย่างหุดหวิดเลยนะคะมีรถ
เก๋งค่ะเสียหลักไปชนกับเสาไฟและปรากฏว่าไฟเนี่ยลุก
ท่วมเลยนะคะหลังจากนั้นรถเก๋งเนี่ยไปตกอยู่ที่ร่องกลางถนน แล้วคนที่อยู่ภายในเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าคลานออกมาได้อะ คลานออกมาได้แล้วก็รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะเนี่ยเป็นสภาพรถเก๋งคันที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยคุณดูสภาพนะ พังยับแบบ ค่ะโอ้โฮค่ะ
คุณผู้ชม จุดเกิดเหตุก็คือหน้าสถานีน้ำมันปตทบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามสิบหก
สายกระทิงลายปลวกเกรด อำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
หลังจากที่เกิดเหตุแล้วทั้งกู้ภัยตำรวจก็ลงพื้นที่
พอไปถึงเนี่ยไปพบรถเก่งคันนี้นะคะยี่ห้อเชฟโรเลสสีบรอน
ถูกเพลิงลุกไหม้เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้สารเคมีฉีดสกัดก่อนที่จะลุกลาม
สภาพตัวรถก็ได้รับความเสียหาย ทีนี้ ใกล้กันเนี่ยไปเจอสองคน
ก็คือนายพายุพิมพ์ดีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานของโรงงาน
แล้วก็แฟนของเขาก็คือนางสาววิชุดาปัตตฐาอายุยี่สิบห้าปี
เคราะห์ดีมากทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บไม่เป็นอะไรนะคะ
แต่อาการตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงคือตกอกตกใจแล้วค่ะ
สอบถามนายพายุเนี่ย เล่าบอกว่าขณะที่เดินทางกลับจากระยองมุ่งหน้าชนบุรี
ระหว่างที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนช่องทางจราจรก็คือจะเปลี่ยนเลนเนี่ยนะคะ
มีรถมันเปลี่ยนเลนเข้ามาพอดีเช่นเดียวกันจึงตัดสินใจหักหลบ
ตัวเองและแฟนสาวพยายามตะเกียกตะกายหนีเอาตัวรอดออกมาจากรถได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณวิสดาเนี่ยนะคะ
บอกว่าปฏิหารที่รอดตามมาได้เนี่ยเชื่อว่าก็เป็นพระนะ
พระที่คุณแม่ให้ไว้ไว้ติดตัวแล้วก็ไว้ติดหน้ารถค่ะ
โชคดีนะคะรอดได้เนอะร้ายแรงทีเดียวอุบัติเหตุครั้งนี้